มาดูเรื่องราวของการไปกู้เงินกรยาศรกันหน่อย

คนกู้มาแล้วไม่ยอมไปจ่ายคนค้ำเดือดร้อนต้องเป็นหนี้เป็นสิน
แต่ล่าสุดเขาไม่ได้กู้แต่เขาต้องเป็นหนี้
ใช่เพราะว่าแม่ออกมาร้องบอกว่าลูกชายไม่เคยกู้เลย
แต่ว่ามีหนังสือทวงจากกรยศมา
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเขาพยายามร้องไปหลายหน่วยงาน
ตั้งข้อสังเกตว่ามันมีการปลอมแปลงเอกสารทำเป็นขบวนการหรือเปล่า
เรื่องนี้ทางเจ้าของโรงเรียนในจังหวัดเชียงราย

เจ้าของโรงเรียนไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วย

ย้ายไปแล้วย้ายไปอยู่ชนบุรีติดต่อไม่ได้
ประจำสำนักงานอายการสูงสุดสาขาเทิงจังหวัดเชียงราย

กรณีที่ผู้ปกครองได้ร้องทุกข์แจ้งความต่อตำรวจภูทรเชียงของ
เพราะว่ามันมีหนังสือมาทวงหนี้จากกองทุนเงิน
กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.

บอกว่าเป็นหนี้กรยศอยู่ห้าหมื่นกว่าบาท
ครอบครัวก็บอกว่าเอ๊ะไม่เคยกู้ยืมเงินเลยนะ
คิดว่าน่าจะถูกปลอมลายเซ็นต์
ถูกปลอมทั้งผูกค้ำผูกกู้

คือนายชัยสิทธิ์และนางมาลีแก้วกล้า
เป็นสองสามีภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนลูกรักเชียงของ
โรงเรียนชัยสิทธิ์บริหารธุรกิจและเทคโนโลยี
ก็เข้ามาชี้แจงกับทางอายการจังหวัดเทิงนะคะ
ยืนยันด้วยบอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็น

เพื่อกู้ยืมเงินจากกรยศแล้วก็รับปาก
ว่าจะช่วยตามตัวผู้ที่ทำเอกสาร
ให้มาเข้าสู่กระบวนการสอบสวน
ตอนนี้ผู้รับผิดชอบทำเอกสารเขาย้ายไปแล้ว
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้แล้วไปอยู่ที่ชนบุรี
พยายามติดต่อแล้วแต่ยังติดต่อไม่ได้นะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่จากกยศก็มีโทรศัพท์
สอบถามรายละเอียดในเรื่องนี้แล้วด้วย
เดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบเรื่องเอกสารโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อกจากนี้นายชัยสิทธิ์และนางมาลีแก้วกล้า
เจ้าของโรงเรียนชายสิทธิ์ก็ได้ไปขึ้นศาลจังหวัดเทิง
เพื่อที่จะสู้คดีที่ทางกรยศยื่นฟ้องแพ่ง
หลังจากที่โรงเรียนทำเรื่องขอกู้ให้กับนักเรียน ห้า ราย

รวมทั้งหมดเป็นเงิน หกหมื่น บาทค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าไม่ได้นำส่งเอกสารหลักฐานของนักเรียนผู้กู้
แล้วก็ไม่ได้ส่งเงินคืนให้กับกรยศ.

สารได้ให้คู่ความไกล่เกลี่ย
แล้วก็นางมาลีในฐานะเจ้าของโรงเรียน
ก็ตกลงจะคืนเงินทั้งหมดให้กับกยศต่อไป

ส่วนเรื่องที่บอกว่าเป็นจดหมายมาทวงหนี้
แล้วลูกชายเขาไม่ได้ไปกู้หนี้จากกรยศเนี่ย